คุณผู้ชมคะพูดถึงโควิดที่บอกว่ามันลามไปแทบทุกวงการแล้ว
ทีนี้มาดูในกลุ่มของยูทูบเบอร์แล้วก็พวกเน็ตไอดอลกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าก็มีออกมาประกาศผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่าติดเชื้อเหมือนกัน
คนแรกที่ให้ดูเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลค่ะ
เธอโพสต์ผ่านทางโลกโซเชียล
ซึ่งเธอเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก
เธอบอกว่าเธอติดเชื้อโควิด

เป็นงานเดียวกันกับนักแสดงวัยรุ่นที่คุณปีโป้ไป

คือปีโป้แน่ชัดว่าติดโควิดแล้วนะฮะ

ภาพที่วงข้างล่างนี่นะคะคือคุณปีโป้
ทีนี้เธอโพสต์บอกว่าอยู่ในงานสัมมนาที่มีคนมากมาย
พระเอกวัยรุ่นอย่างหนุ่มปีโป้
แล้วก็ท้ายที่สุดเธอก็โพสต์ว่าเธอไปตรวจสองรอบ

ทีนี้มันมีประเด็นไงว่าไอ้งานชุดสีชมพู
ที่บอกไปงานสัมมนาสัมมนาบางคนก็บอกว่า
ดูแต่งตัวมีธีมเอามันเป็นงานวันเกิดหรือเปล่า

คนก็ไปพูดถึงกรณีปาร์ตี้วันเกิดมะตูม
อันนั้นเป็นปาร์ตี้ที่มีโควิดแล้วฮะ
ส่วนครั้งนี้มันจะไปซ้ำรอยกับปาร์ตี้วันเกิดของมะตูมหรือเปล่า
แยกให้ฟังเลยบอกว่างานวันเกิดที่เธอโพสต์
ชุดสีชมพูเนี่ยนะจัดวันที่สามสิบมีนาคม
คนละงานกับวันที่สองเมษายน
ซึ่งงานวันที่สองเนี่ยเป็นงานสัมมนาพิเศษ
แล้วเธอก็คิดว่าน่าจะติดมาจากงานวันที่สองเมษายนนี่แหละ

ส่วนทางด้านยูทูบเบอร์บ้างค่ะ
คุณไว้คุณไว้เนี่ยนะเป็นแฟนของเน็ตไอดอล
คือเส้นได้เจ้าของแชนัลสอดอสไตล์เนี่ยนะคะ
ทางคุณไว้โพสต์ว่าติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็แจ้งว่าเมื่อวันที่ห้าเมษายนเนี่ย
ทราบข่าวว่าเพื่อนที่เจอกันในวันที่สองเมษายนติดโควิด
ทีนี้คุณไว้ก็เลยไปตรวจในวันที่หกเมษา
ผลการตรวจออกมาเป็นลบเป็นลบคือไม่พบเชื้อ
แต่พอตรวจวันที่เจ็ดผลเป็นบวกก็คือพบเชื้อ

ใช่ค่ะคุณไว้ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล
ทีนี้หลายคนก็บอกว่าอ้าวถ้าเกิดว่าไว้ติดแล้วเส้นได้ล่ะ

ซึ่งสอดอไปตรวจแล้วเนี่ยนะคะปรากฏว่าผลออกมาเป็นลบ

แล้วทางคุณไว้ก็มีการชี้แจงไทม์ไลน์เอาไว้

คือวันที่สองเนี่ยคุณไว้ก็เดินทางไปงานสัมมนา
คือที่เดียวกับปีโป้แล้วก็สาวเจ้าของแบรนด์ลดน้ำหนักด้วยนะคะ

โพสต์ข้อความผ่านทางไอจีส่วนตัวว่า
ผลการตรวจโควิดรอบที่สามของคุณแก้มกี้เนี่ย
ออกมาแล้วมีผลเป็นบวก
คือไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ

ให้คนที่เจอเธอในช่วง สองถึงเจ็ด เมษา
ที่คิดว่าเสี่ยงจะติดเชื้อให้ไปตรวจให้ไปกักตัว

เธอไปผับท็อปวันรัชดาไปดูไบลักชูรี่ผลับด้วยก็
อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ของเธอนะคะ